สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

จับตาเตือนภัยของเรายังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้

ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางตามจุดต่าง

เรามาดูจากภาพถ่ายดาวเทียมภาพแรก
ที่ปรากฏในหน้าจอณขณะนี้นะครับ
จะสังเกตว่าในตอนนี้เองในเมืองไทยของเรามีกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
ปกคลุมโดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางค่อนข้างหนาแน่น
ส่วนตอนบนนั้นกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตาครับ
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากขณะนี้เอง
ปัจจัยที่เข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์สภาพอากาศเมืองไทยของเรา
ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงที่เหนียว
นำเอาความเย็นจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนล่างนะครับ
และขณะนี้เองก็มีการคาดการณ์ว่าจะแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของพื้นที่ภาคเหนือ
และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเป็นระยะ
ในช่วงเช้านั้นหลายจุดหลายพื้นที่จะได้สัมผัสอากาศเย็นๆนะครับและแน่นอนครับ
จุดที่มีการปะทะนั้นก็จะสามารถทำให้เกิดการก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับยังเหนียวนำให้ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นนะครับ
ส่งผลทำให้เกิดสถานการณ์ฝนบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยมากยิ่งขึ้นในระยะนี้
นอกจากนี้เองครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์ฝนตามแนวปะทะจุดเดิมๆนะครับภาคตะวันออกยังเป็นจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนั้นยังคงเป็นพื้นที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
นอกจากจะทำให้เกิดฝนในบริเวณดังกล่าวแล้วสถานการณ์คลื่นลมก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้ครับ

ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็ก
ที่จะงดออกจากฝั่งไปก่อนในระยะนี้นะครับ
นอกจากนี้เองครับมีการคาดการณ์ว่า

จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของกระแสลมเกิดขึ้นนะครับ

ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้น

และที่สำคัญครับก็มีโอกาสที่จะก่อตัว

เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรา
โดยการเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรา

จะเป็นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันซะส่วนใหญ่นะครับ

สภาพอากาศแต่ละพื้นที่ของประเทศไทย

การเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์สภาพอากาศนั้น
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นเลยทีเดียวนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้นะครับ
ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ